ดูเกมไทยลีกความเข้มข้นนะครับมีคู่ตกค้างหลังจากที่
เนื่องอีกหนึ่งเกมครับ นัดตกค้างสุโขทัยอันดับสิบเอ็ด
เปิดบ้านเจอกับบุรีรัมย์อันดับสี่นะครับ
บอลยาวของสุโขทัยเกมนี้ดูจะได้ผลนะครับต้นเกมจอห์นบาโจ้ครับ
ใช้ความสามารถของเขา โยกหลอกชิติพัฒน์แทนกลางนะครับ
แล้วก็ซัดเข้าไป หนึ่งศูนย์ สุโขทัยนำ
แล้วดูจังหวะนี้นะครับ สองสาม คนเอาบาโจ้ไม่อยู่หา
แต่สุดท้ายบุรีรำพวกเขามาตีเสมอได้ครับ
สุประชัยใจเด็ดไปดีดบอลเปลี่ยนทางครับตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่ง
แล้วก็จบเกมนะครับด้วยการแบ่งแต้มกันไป
บุรีรำมี ยี่สิบสาม คะแนนขึ้นมาอยู่ที่สองตามหลังจากฝูงการท่าเรืออยู่ ห้า คะแนน
แต่แข่งน้อยกว่าอีกหนึ่งเกมนะครับส่วนสุโขทัยมีสิบห้าคะแนนรั้งอยู่อันดับสิบครับ